เรามาดูข่าวใหญ่ที่เราขึ้นพาดหัวไว้ด้านหลังนี่แหละครับ
ฆ่าโหดธอมรุ่นใหญ่แทงพลุนทั่วร่างดับคาบ้านนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ตอนนี้ตำรวจเร่งล่าตัวคนร้ายที่บุกเข้าไปที่บ้านพัก
ฆ่าสาวธอมวัยห้าสิบหกปีจนเสียชีวิต
แล้วก็หนุ่มอายุ ยี่สิบสอง ปีบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ล่าสุดบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วนะคุณ
ไม่ใกล้ไม่ไกลเป็นเพื่อนบ้านที่ผู้ตายเคยให้ความช่วยเหลือ
บ้านอยู่ห่างกันแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวติ๋มไปนะ นะแล้วอยู่บ้านนะ กลับมาอยู่บ้านนะเดี๋ยวติ๋มอยู่บ้านด้วย เดี๋ยวติ๋มจะมาอยู่บ้านนี้นะ ป้ากลับมาอยู่บ้านนะ อยู่บ้านนี้นะ มาอยู่บ้านนี้นะ เออนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
พูดกับคนตายนะคุณนะพูดกับคนตายเลยนะฮะ
แฟนของคนตายที่อยู่ในอาการตกออกตกใจและเสียใจอย่างมากนะครับ
ได้พูดกับศพของนางสาวรัฐคณิสรจารุพัฒน์กิติโชธ
อายุห้าสิบหกปีซึ่งเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด
เป็นสาวธอมที่ถูกคนร้ายบุกเข้ามาทำร้าย
จนเสียชีวิตถึงบ้านพักในตำบลหนองกรด
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
แฟนผู้ตายก็เหมือนคุยกับร่างที่ไร้วิญญาณนะคุณนะ
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์กับแฟนของเธอแบบนี้นะครับ
คือเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็ต้องคลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นเหตุการณ์อุกอาจจริงนะครับ
โดยนางสาวรัฐคณิสรผู้ตายเสียชีวิตอยู่ในห้องครัว
สภาพศพนอนหงายจมกองเลือด
มีบาดแผลหลายแห่งทั่วร่างกาย
อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะครับ
ซึ่งไปพบผู้บาดเจ็บนอนอยู่ข้างกำแพงบ้าน
ก็คือนายรุจิภาษณโชติธรรมอายุ ยี่สิบสอง ปี
ถูกคนร้ายใช้เชือกมัดมือ
มีบาดแผลบริเวณกกหูซ้ายท้ายถอย
แล้วก็ถูกฟันที่หลังเลือดท่วมตัวครับ
ซึ่งได้ร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
แล้วก็เจ้าหน้าที่พอมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ก็รีบพาไปรักษาที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับ
ทีนี้ครับเพื่อนบ้านให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าอย่างไรตอนที่ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ
แล้วก็มารู้ว่าบ้านหลังนี้มีคนถูกฆ่านะครับ
ตอนที่หนูเห็นน้องคือน้องน้องมานอนอยู่ตรงนี้แล้วแล้วแขนผูกแขนไอ้นี่ไว้คือน้องเรียกหนูใช่น้องเรียกว่าพี่ช่วยด้วยพี่นิ่มช่วยด้วยหนูได้ยินเสียงหนูก็เลยเปิดประตูจาก

เปิดออกมาดูก็ยังได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นคนแต่ก็เห็นกิ่ง

ไดปีนขึ้นไปดูก็เห็นสภาพน้องคือ คือมีแต่ตัวมีแต่เลือดอะ ก็เลยให้น้องสองคนอะโทร
แจ้งตำรวจกับหน่วยกู้ภัยประมาณนั้นที่หนูเห็น พอรู้สาเหตุไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เลยค่ะ แต่ของมีค่าของน้องที่อยู่ในคอน้องซองอะหาย ทองทองหนักสองบาทแล้วพระเลี่ยมทอง

นะครับคดีนี้ฮะตำรวจต้องเร่งขี้คลายนะฮะ
วันนี้เองนะครับพันธ์ตำรวจเอกสุธินันคงแช่มดี
ภูมิกับการกองสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
พร้อมทีมสืบได้ร่วมการประชุม
เพื่อรายงานผลความคืบหน้าในการคลี่คลายคดี
และการติดตามไล่ล่าจับตัวคนร้าย
โดยขณะนี้ตำรวจเผยนะฮะว่ารู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้ว
เพราะว่ามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ที่ติดอยู่ตรงข้ามกับบ้านของคนตาย
สามารถจับภาพของคนร้ายเอาไว้ได้
ตำรวจยังไม่เปิดเผยนะยังไม่ขอให้สื่อ
เอาภาพเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาเปิดเผยนะครับ
โดยจับภาพได้ว่าในช่วงเก้าโมงของเมื่อวานนี้

ขับขี่มาจอดที่หน้าบ้านของผู้ตายแล้วก็เดินเข้าไป
จากนั้นก็เดินกลับออกมาในช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ
หลายชั่วโมงนะคุณนะจาก เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ออกมาจากบ้านแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์คันเดิมหลบหนีไปนะครับ
ซึ่งภาพที่บันทึกอยู่ในกล้องวงจรปิด
ยังสามารถบ่งชี้ถึงตัวคนร้ายได้

คนร้ายไม่ได้มีการปิดบังอำพรางใบหน้า

คือนายชโนชัยวงแสนเป็นเจ้าของธุรกิจน้ำดื่ม
ซึ่งมีบ้านอยู่ห่างจากบ้านที่ก่อเหตุประมาณแค่หนึ่งร้อยเมตรนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วได้มีการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วก็สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าออกมาจากบ้านอย่างมีพิรุษ
ก่อนจะรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้ว
ตำรวจก็บุกไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุทันทีแต่ไม่พบตัวนะครับ
ด้านของนางคณิตถาศีลธรรมนะครับ
ซึ่งเป็นแฟนของนางสาวรัฐคณิสรคนตาย
ซึ่งเมื่อกี้ได้เป็นคนพูดกับร่างไร้วิญญาณของผู้ตายนะ
เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่าผู้ตายเนี่ยนะครับก็ เป็นธอมนะฮะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยเป็นลูกของเธอนะครับ
แต่เดิมเธอกับผู้ตายมีบ้านอีกหลังหนึ่ง
เยื้องฝั่งตรงข้ามกับบ้านที่เกิดเหตุหลังนี้แหละครับ
ส่วนบ้านที่ถูกฆาตกรรมเนี่ยเป็นบ้านที่แฟนเนี่ยเพิ่งจะก่อสร้างให้กับลูกชาย

ลูกชายที่ถูกมัดไว้เมื่อกี้ที่ถูกฟันกลางหลังด้วยนะฮะ
เมื่อวานนี้ตัวของคุณคณิตถาเนี่ยนะครับ
เดินทางไปทำธุระที่กรุงเทพ
ระหว่างเดินทางกลับได้รับโทรศัพท์แจ้งมา
บอกว่าแฟนถูกคนร้ายเข้ามาทำร้ายภายในบ้านจนเสียชีวิต
แล้วก็ลูกชายบุญธรรมถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บหนักนะครับ
เมื่อกลับมาถึงบ้านก็พบกับภาพที่น่าเศร้าแล้วฮะ
เพราะว่าแฟนของเธอนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ
และภายในบ้านมีแต่กองเลือดเต็มไปหมดเลย

แล้วก็คนร้ายยังทำร้ายลูกชายได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งก็สงสารกับลูกชายมากนะครับ
ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัว ส่วนตัวไม่มีค่ะ แต่คาดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะเป็นเรื่องการเงิน เพราะเขามีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ แล้วทาง แฟนเนี่ยเขาเป็นคน support ให้ไง บางทีมันมีปัญหากับเราอะ มันเยอะไป
มันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื่องเดิม

คาดว่าน่าจะโดนกดดัน โดยนอกระบบมากกว่า

ผู้สิทธิ์ของเรานะฮะก็สอบถามไปถึงตัวของผู้ก่อเหตุนะฮะ

แล้วก็บอกกับนักข่าวของเราบอกว่าพอเห็นหน้าจากกล้องวงจรปิด
โอ้โห รู้ชัดเลยนะฮะว่าเป็นคนใกล้ตัวใกล้บ้านนี่แหละครับ

เพราะว่าเคยให้ความช่วยเหลือมาตลอดเลยนะเรื่องเงินเรื่องทอง

แล้วก็คนตายก็เคยให้การช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง
กับผู้ก่อเหตุบ่อยครั้งซึ่งไม่น่าจะมาก่อเหตุแบบนี้นะครับ
ตัวของคุณคณิตถาบอกว่าโกรธมากนะฮะ

ว่าขอตั้งรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาท
ให้ใครก็ได้ที่สามารถลากคอเธอบอกแบบนี้เลยนะ
ลากคอคนร้ายรายนี้มาชดใช้กรรมให้ได้นะครับ
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่าที่ทราบคือคนร้ายเนี่ย
มีหนี้นอกระบบและน่าจะโดนกดดันจากเจ้าหนี้
ก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้นะครับ